กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม
ขออนุญาตได้ตอบชี้แจงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ทั้ง ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลได้พูดถึง
ในส่วนของยาเสพติด ในส่วนของยาเสพติด
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็ได้พูดถึงว่า
งบประมาณในการปราบปรามยาเสพติดน้อยกว่าส่วนงาน
ราชการอื่นเยอะเลยแต่ว่า ผมจะชี้แจง ทั้งหมดโดยสั้นๆนะครับ
เราเอามาในส่วนของการแก้ไขปัญหา
หนี้สินภาคครัวเรือนก่อน เอ่อท่านนายกรัฐมนตรีกรุณา
ในเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนมากนะครับ และได้มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรม
ทำตามหน้าที่ตามที่กฎหมาย สามารถให้ดำเนินการได้
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อภิปรายท่านหนึ่งได้พูดถึง
หนี้สินที่พี่น้องประชาชน ผู้คนในภาคครัวเรือน
ใช้คำว่าจมกองหนี้ ผมเข้าใจว่าการที่ท่านได้พูดว่าจมกองหนี้
มันก็หมายความว่าหนี้ที่ผู้คนเหล่านั้นจมลงไปแล้ว จะต้องถูกฟ้อง
จะต้องถูกดำเนินคดี ก็พอดีกับงาน ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะครับ

แก้ปัญหาหนี้สินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หนี้เช่าซื้อรถยนต์หนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล
หรือในขั้นตอนอื่นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่กระทรวงยุติธรรมจะได้รับมอบหมาย
ตรงนี้ผมขอสไลด์แผ่นที่หนึ่งนะครับ ให้ท่านสมาชิกได้ดูง่ายๆ
ทำไมกระทรวงยุติธรรมเข้าไปไกล่เกลี่ยหนี้สิน กระทรวงยุติธรรมมีกฎหมาย
พรบการไก่เกลี่ยข้อพิพาทพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งกำกับดูแลโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
และในส่วนที่สองระเบียบกรมบังคับคดีว่าด้วยการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท

หน่วยงานนี้ เป็นกรรมการกลาง ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้
ที่ท่านอาจจะใช้คำว่าจมกองหนี้

หรือฟ้องมีผลที่ศาลต้องบังคับขายท่อตลาดต่างเหล่านั้น
พวกจมกองหนี้เหล่านี้เนี่ย
กระทรวงยุติธรรมดำเนินการได้นะครับดำเนินการได้
กระทรวงยุติธรรมได้ตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยมาในขณะนี้นะครับ
รวมแล้วได้ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ในส่วนของพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาท สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และของกรมบังคับคดีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดศูนย์รวมทั้งหมดนะครับ
ไกล่เกลี่ยหนี้สินเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ศูนย์
หนี้สินที่ผู้ไก่เกลี่ยขึ้นทะเบียนนะครับโดยการอบรมเนี่ยผู้ไก่เกลี่ยทั้งหมด
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ อบรมมีผู้ไกล่เกลี่ย สามพัน กว่าคน
ที่ไปอยู่ใน เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้เนี่ย
ก็ไก่เกลี่ยได้ในมูลค่า ทรัพย์สิน ไม่เกินห้าแสนบาท
แต่ในส่วนของ กรมบังคับคดีก็วงเงินไม่จำกัด
เป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ ในปี หกห้า นี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย นะครับ
ทุนทรัพย์ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กับสาม สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
แต่ในกรณีของการไกล่เกลี่ยตรงนี้ รายที่ไกล่เกลี่ยเสร็จสิ้นไป

นี่ผู้คนที่เตรียมจะเข้ามาสู่ในระบบที่ท่านบอกว่าจมกองหนี้เนี่ย
เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นสเต็ป
แต่อย่างไรก็ตามว่าในปีนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
แล้วก็เราก็จะเดินทางไปไกลเกลี่ยทั่วประเทศ
ในการไก่เกลี่ยนี้ก็ต้องขอบคุณสถาบันที่เกี่ยวข้องต่าง
สถาบันการเงินที่เข้ามาร่วม ช่วย
นะครับช่วยลดหนี้ยืดหนี้
หรือ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ ช่วยได้มากเลยครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบางรายกู้มาห้าแสน
ส่งไปแล้วนะทั้งปีหลายปีสิบห้าปียี่สิบปีผ่านมาเนี่ย
ส่งไปแล้วสี่แสนยังเหลือหนี้ตามบัญชีสามแสนกว่า
แทนที่จะเหลือหนึ่งแสนกว่ากยศเขาก็
เอาเงินที่ส่งไว้ทั้งหมดเนี่ยมาลบเป็นเงินต้น
ให้เกือบทั้งหมดนะครับให้เกือบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นะครับก็ ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์
ผ่านท่านสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรบอกว่าคนที่เป็นหนี้ตรงนี้เนี่ย
ไม่ต้องหนีนะครับถ้าหนีแล้วเนี่ยต้องหนีไปอีกตลอด
เวลานานเสียเครดิต แต่ว่าถ้ามาไกล่เกลี่ยหนี้สินเนี่ย
เขาลดให้ยืดหนี้ให้แล้วมีเท่าไหร่นะครับ
เดือนละสองร้อยบาทก็สามารถที่จะผ่อนส่งได้นะครับ
จะไม่เป็นทุกข์จะไม่กุ้มใจ
แล้วก็ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องมาใหม่ที่เพิ่มมา

โดยปกติแล้วถ้าไม่จ่ายค่ากระแสไฟฟ้าก็ถูกตัดไฟ

เราก็ขอให้ยืดหนี้ ในการผ่อนชำระนะครับ
แทนที่จะต้อง ขาดส่งขาดจ่ายมาห้าเดือน
ก็ยืดเป็นสิบเดือนก็ได้นะครับ
ในส่วนต่างที่เราได้ดำเนินการตรงนี้
ต้องขอบคุณส่วนสถาบันต่างหรือเรื่องของหนี้รถยนต์

ขอให้มาดำเนินการนี้ ในขณะนี้นะครับ

ขอสไลด์แผ่นที่สองกำลังขึ้นที่จอนะครับท่าน ดูไว้
ส่วนสำหรับในเรื่องของยาเสพติด นะครับ
ในเรื่องของยาเสพติดผมใช้เวลาสั้นนิดเดียวนะครับ
สภาผู้แทนรัศดรเนี่ย ได้อนุมัติผ่านกฎหมาย
ประมวลกฎหมายยาเสพติด
วิธีการปราบปรามยาเสพติดสมัยใหม่

เราใช้แนวทางของการยึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติด
เข้ามาเป็นหลักและเราดำเนินการไปในระยะเวลาที่กฎหมายผ่าน
ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม

เรา ทำงานเข้าเป้านะครับ

เรา ยึดอายัดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติด

ได้ถึง แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
ล้านบาทแล้วก็ที่กำลังเข้า
ดำเนินการในรูปแบบของคดีในการยึดยึดทรัพย์สินนะครับ
เราแยกคดีอาญาและคดีทรัพย์ออกจากกัน
ซึ่งแตกต่างจากกฎหมายเดิมที่เรายกเลิกไปกันทั้งหมด
ช่วยกันยกเลิกนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการ
ในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะครับ
ยึดทรัพย์ได้ไม่เกินหกร้อยล้านบาทต่อปี
แต่ปีนี้นะครับ ค่อนปีเราก็เดินไปแล้ว
ล้านบาทและผมมั่นใจว่า เมื่อเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการทั้งหลายเนี่ย
ได้เข้าใจในวิธีการใช้กฎหมายที่ถูกต้องและดำเนินการอย่างเต็มที่
มั่นใจครับในปีหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่หมื่นล้านที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้
มันก็คงหลายหมื่นล้านก็ขอ ตอบสั้นๆให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เข้าใจว่า
งบประมาณของยาเสพติดการปราบปรามถึงแม้ว่าจะได้น้อยแต่ไม่มีปัญหา
เพราะเราใช้กฎหมายนำแล้วก็ขณะนี้กำลังฝึกอบรมเจ้าหน้าที่
เพื่อให้รู้ธุรกรรมทางการเงินและ ธุรกรรมการสืบทรัพย์สินของเครือข่ายยาเสพติด
ในลักษณะเราทำย้อนหลังนะครับได้ถึงสิบปี
แล้วถ้าทรัพย์สินเกี่ยวยงไปก่อนหน้านั้นก็ยังตามยึดได้อีกนะครับ
เพราะว่ากฎหมายที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุณาผ่านให้ต้องขอกลับ